น้องดอมบอกว่า จะมีการเตรียมความพร้อมในการรับตัวน้องๆน้องนอมเนี่ยกลับบ้านยังไงเนี่ยนะคะก็วันนี้เปิดเผยมาจากนายบรรพตก้อนคำคุณพ่อของเด็กชายดวงเพชรพรหม
หลวงจังหวัดเชียงรายบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านได้มีการเตรียมความพร้อม
รับน้องดอมกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
โดยได้มีการปรับปรุงห้องของน้องดอมใหม่
เพื่อต้อนรับนี่ค่ะน้องดอม
น้องดอมก็คือเด็กชายดวงเพชรพรบเทพอายุสิบสามปี
ดอมตอนนี้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงดี

เป็นคนที่บอกว่าอยากกินหมูกระทะ
แล้วก็คุณพ่อของน้องดอมคือคุณบรรพฤษบอกว่า

หมูกระทะต้อนรับการกลับบ้านของน้องดอม
ฟังเสียงคุณพ่อบางพศกันหน่อยค่ะ
รอน้องดอมเขากลับมาแล้วก็ตอนนี้เตรียมห้องใหม่ให้นะครับ

จากห้องเดิมก็แคบนะครับ

น้องดอมเนี่ยก็คือเป็นน้องที่มีวันเกิด
ตรงกับช่วงที่น้องไปติดถ้ำหลวงพอดี

จะมีการจัดงานเลี้ยงวันเกิด
ย้อนหลังให้กับน้องดอม
วันเกิดจัดงานเลี้ยงด้วยหมูกระทะ

เพื่อรับขวัญวันเกิดย้อนหลัง
แล้วก็ให้น้องดอมมีกำลังใจ
ในการที่จะไปเรียนหนังสือต่อไปด้วยค่ะ

เราก็จะซื้อเป็นของขวัญให้

ตามที่น้องเขาออกมาบอกอยากจะได้อะไร

ทำให้นะครับ คือทำให้ตรงนั้นก่อนเลย

น้องติดถ้ำแล้วก็ทยอยกันออกมา

ก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
คุณพ่อบอกว่าน้องดอมแล้วก็เพื่อน

ด้วยการกินน้ำจากหินงอกหินย้อย

ที่เป็นผู้ส่องไฟหาหยดน้ำ

เพื่อที่จะให้น้องกินไอหยดน้ำเหล่านั้นแหละ

ในขณะที่น้องก็ไม่มีอาหารทาน

วันนี้น่าจะได้ยินเสียงน้องดอมอีกครั้ง

อีกครั้งน้องดอมนะคะในการแถลงข่าว

นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักนะในทีมหมูป่านะคะ